ส่วนข่าวนี้เป็นกรณีที่หญิงวัย สิบเจ็ด ปีเสียชีวิตปริศนาที่หอพักนะคะ
โดยพบรอยไหม้บริเวณมือแล้วก็ฝ่าเท้าก็เลยคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟดูดเสียชีวิต
แต่ทีนี้ทางญาติค่ะก็ยังคงติดใจสาเหตุการตายเพราะว่าศพเปลือยท่อนล่าง
และสิ่งของในห้องก็กระจัดกระจายด้วยนะคะ

นางหนูแดงคำวิไลอายุ สี่สิบสี่ ปีร้องไห้แทบขาดใจ
เมื่อเห็นศพของนางสาวจ๋าอายุ สิบเจ็ด ปีลูกสาว
ซึ่งเสียชีวิตอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
โดยสภาพศพท่อนล่างเปลือยแขนขวาพาดอยู่บนเตียง
ศีรษะอยู่บริเวณขอบเตียง ขาข้างขวาเหยียดตรง
มีรอยไหม้คล้ายถูกไฟช็อตบริเวณมือด้านซ้ายและฝ่าเท้าทั้งสองข้าง
ใกล้ศพยังพบปลั๊กสามตาหนึ่งเส้นภายในห้องถูกรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจาย
ส่วนศพเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
แม่ของผู้ตายบอกกับทีมข่าวทั้งน้ำตาว่าผู้ตายเป็นเด็กหน้าตาดีขยันเรียน
และเป็นคนเรียบร้อย เมื่อวันเสาร์ที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมา
ตลอด กระทั่งวันที่ สิบสี่ มกราคมเห็นว่าลูกสาวยังไม่กลับบ้าน
เธอจึงโทรศัพท์ไปหาแต่ก็ไม่มีใครรับสาย
จึงให้นายโอ๊ตอายุ สิบแปด ปีแฟนหนุ่มของลูกสาวช่วยกันติดต่อ

เธอจึงขอให้นายโอ๊ตเดินทางไปหาลูกสาวที่หอพักอีกครั้ง
เมื่อไปถึงกลับพบว่าประตูห้องไม่ได้ล็อก
และเมื่อเปิดเข้าไปดูจึงรู้ว่าลูกสาวเสียชีวิตอยู่ภายในห้อง
โดยเธอไม่คิดว่าลูกสาวจะถูกไฟฟ้าช็อตเพียงอย่างเดียว

และสิ่งของภายในห้องมีลักษณะเหมือนถูกลื้อค้น
ก็แบบว่าอันหนึ่งคันว่าช็อตคือสิช็อตหลาย
ก็เลยอยากให้มัน ชัวร์ ชัวร์เลยจ้ะ กางเกงที่บ่มีใส่นุ่งเลยค่ะ
ว่าเอ้าคันว่าเพิ่นสิฟ้าวไปเที่ยวหัวไปหยังคันว่าอันใด
แล้วแม่ เมษานี่สิได้ไปฝึกงาน
แม่นี่เบิร์ดเบิร์ดก็ว่างนี่แหละจ้ะ ความฝันอยู่น้ำผู้นี้เพิ่นว่าเพิ่นสิหาเงินเลี้ยง

ที่ได้คุยกันเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา

จากนั้นแม่ของน้องจาได้โทรศัพท์ไปขอให้เขาไปช่วยหาน้อง
และพบว่าน้องนอนเสียชีวิตอยู่
ซึ่งเขายังไม่ปักใจเชื่อว่าแฟนสาวจะเสียชีวิต
จากการถูกไฟฟ้าช็อตเพียงอย่างเดียว
ก็ไม่ใช่นะครับ ถ้าไฟดูดทำไม ไม่ใส่กางเกงมันเปลือยครับ พอขึ้นไปแล้วก็ไปถึงหน้าห้องผมเลยเคาะประตูดูครับ เคาะประมาณสี่ห้าครั้ง แล้วก็ไม่มีเสียงตอบรับ
ผมเลยลองไปหมุนลูกบิดดูว่ามันล็อกไหม
นั่นแหละ แต่มันไม่ล็อก
ขณะที่ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ไม่พบบุคคลเข้าออกภายในห้องในช่วงก่อนเกิดเหตุ
จึงคาดว่าผู้ตายอาจจะอาบน้ำและยังแต่งตัวไม่เสร็จ
ก่อนจะเดินไปเหยียบปลั๊กไฟจนถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตก็เป็นไปได้
แต่อย่างไรก็ตามจะเรียกญาติเพื่อนและแฟนหนุ่มของผู้ตายมาสอบปากคำอีกครั้ง
พร้อมสั่งให้เจ้าหน้าที่นำศพไปผ่าชันสูตร
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นแล้ว
คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้จะรู้ผล
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน